แต่ถ้าใครเลื่อมใสสัทธาหลวงพ่อแป๊ะที่วัดสว่างอารมณ์บอกว่า
ให้ไปเลยเพราะสิ่งที่เขานิยมกันคืออะไร

เออคุณไหว้ขนาดนี้คุณต้องรีบไปแล้ว

คุณชนะเหมือนตัวหยอดเหรียญที่วัดแรกอะ ที่สูงๆอะ เอาอีก

อาจารย์แป๊กำลังลงยันหลังมือให้กับสาธุชนที่มา
นี่คุณผู้ชมค่ะต่อแถวกันยาวเหมือนกันค่ะที่นี่
คนก็เยอะไม่แพ้กับที่ชนบุรีเมื่อกี้เลย
วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตะมนต์ขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ชาวบ้านสาธุชนผู้มีความเลื่อมสายศรัทธาในสายมูสายธรรม
มาหาพระอาจารย์แป๊ะกันนะคะเพราะเชื่อกันว่าการลงยันหลังมือเนี่ย
จะช่วยบันดาลความเป็นสิริมงคลให้
แล้วคุณสังเกตให้ดีมีคนดังไปที่นี่ด้วย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่พี่พี่ สมจิตพี่ พี่อะไรพี่อะไร
ไม่ใช่พี่หนึ่งจักรวาล

พี่สมจิต สมจิตจงจอหอ คุณดู ก่อน
บ้านดอยเยอะไปป่ะเนี่ย

อันนี้ที่หนึ่งจักรวาล

คุณหนึ่งก็ไปร่วมด้วยเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นแล้วคุณหนึ่งเขาก็ขึ้นมากราบพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยที่
ใครเขาก็ร่ำลือกันแหละคุณชนะบอกว่าถ้า
มาขออะไรที่นี่ก็สมปรารถนากันทั้งนั้น

บนึงเดี๋ยวจะล้วงปิงปองในห้อง
พี่หนึ่งเขาจะล้วงสักกี่ลูกคุณเดาสิ

ส่วนใหญ่เขาก็มีสองกับสามนี่แหละ
หนึ่งหนึ่งออกมาแล้ว

หนึ่งเอาบอกว่าแค่นี้พอแล้วพอใจ

พี่หนึ่งบอกส่วนตัวจริงไม่ค่อยเสี่ยงโชคนะ
พี่ดึงเลยอะเอาบ้างเอาบ้าง

พี่หนึ่งจะนำโชคนำลาบให้เราหรือเปล่า

โทษพี่หนึ่งพี่ รักพี่นะพี่ผลงานสุดยอด